คุณผู้ชมหลังจากที่ปิดตลาดบางบัวทองหนีโควิดโควิดระบาดสิบสี่วันเขาปิดค่ะ
เตรียมเปิดให้ขายอีกครั้งแล้ววันนี้นะคะสิบสี่มกราคมแต่จะบอกว่าคือเปิดให้ขายก็จริง
แต่พ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขาบอกว่าเปิดแบบนี้เราจะขายใคร
เพราะคนเองก็กลัวไงกลัวเรื่องของโรคโควิดที่มันระบาดนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าค่ะเขาก็เลยมีการกางล็อกเนี่ยขาย เจ็ดสิบสี่ ร้านนะคะ
แต่ไม่ได้อนุญาตถูกอนุญาตให้ขายที่เดิม

ออกอยู่ข้างนอก เออ ใช่ เออ

ค้าแม่ค้าที่เคยตั้งแผงเหล็กนะฮะแผงขายล็อกกลางตลาดนะฮะ
แผงกลางในตลาดบางบัวทองรวมตัวกันกว่าหนึ่งร้อยคนค่ะ
คือเขาเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากเทศบาลเมืองบางบัวทอง
หลังจากที่อย่างที่เล่าไปคือเขาหยุดขายไปสิบสี่วันเพราะว่าถูกสั่งปิดใช่ไหม
พอเปิดขายใหม่กลับมาดูที่ตลาด
ทำไมมันมีแท่งเบรีเออร์กั้นเป็นจุดอะเป็นจุดเป็นจุดแล้วก็ คือไปทับจุดที่มีการเป็นตั้งแผงขายของก่อนหน้านี้ พ่อค้าขายหมูขายหมูสดค่ะคุณสมเกียรติบุญประเสริฐนะคะ อืมอ๋อ
เป็นตัวแทนพ่อค้าแม่ค้าที่เทศบาลบางบัวทองบอกว่า
พื้นที่ตลาดสดบริเวณนี้ก่อนที่จะมีคำสั่งปิดนะ
ได้มีการจัดแผงขายเป็นล็อกริมถนนซ้ายและขวา
มีล็อกกลางอีกหนึ่งแถวมีอยู่เจ็ดสิบสี่แผงด้วยกัน
พอจะกลับมาตลาดเปิดนี่ฮะพอจะกลับมาเปิดตลาดใหม่เนี่ย
ไอ้แผงล็อกกลางกลับถูกขา เนี่ยเนี่ย นี่ไง อ่า
ถูกห้ามขาย มีแท่งบารีเออร์วางอยู่กลางถนนแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการจัดที่ขายใหม่ให้เพื่อลดความแอดของตลาด
พ่อค้าแม่ค้าที่เขาเคยขายล็อกกลางแล้วก็มีลูกค้าประจำเนี่ย
พอถูกย้ายที่ เขาก็บอกว่าเขากลัวขายไม่ได้
ค้าหาไม่เจอ ลูกค้าหาไม่เจอเขามีจุดจุดนี้ของเขา
แล้วลูกค้าประจำของเขาก็มาตรงนี้ ลูกค้าเนี่ยจะตามไปไหมอะก๊อฟ
พี่เบิร์ตเขาก็เลยไปยื่นเรื่องร้องเรียนถึงเทศบาล
แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ฟังความทุกข์ใจของพ่อค้าแม่ค้าที่บางบัวทองหน่อยค่ะ
ก็หลังจากที่พวกคุยพ่อค้าแม่ค้าก็ผมก็เป็นตัวแทนของพ่อค้าแม่ค้า
นะครับว่าผมอยากจะค้าขายที่นี่แต่ถ้าทางจังหวัดมีมาตรการอะไรที่จะเป็นป้องกันโควิดผมก็ยินดีน้อมรับทำนะฮะแต่ว่าความต้องการของผู้ค้าแม่ค้าคือไม่อยากจะไปจากตรงนี้
เพราะว่าตรงนี้คือเราค้าขายแล้วมีลูกค้าประจำ
แล้วเราค้าขายมานานแล้วฮะ
คือเรื่องแบบนี้เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะ
ฝ่ายหนึ่งของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องที่จะเข้มงวด
เรื่องของมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม
คือถ้าให้ขายตรงกลางมันจะกลายเป็นสามแถวติดกัน
แล้วมันก็จะห่างไม่พอทีนี้ถ้าเกิดมันเชื้อมันติดขึ้นมามันก็จะยุ่งไง
มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แต่ในหัวอกของพ่อค้าแม่ขายก็เข้าใจเหมือนกันว่า

บารีเออร์แท่งแรกเนี่ย ปกติเวลาสมมติที่ฉันขายเนี่ยอืม
คุณมาซื้อเป็นลูกค้าประจำคุณก็มาตรงจุดนี้
แล้วถ้าเกิดย้ายที่ขายลูกค้าก็ไม่ตามไป
จะตามไปไหมแล้วลูกค้าจะรู้ไหมว่าย้ายไปตรงไหนใช่ไหมคะ
แต่ว่ามาตรการจริงแล้วผมว่าคัดกรองตั้งแต่ตอนก่อนเข้าตลาดนะครับ
ไม่มีหน้ากากไม่ให้เข้านะครับล้างใช้เจลล้างมือ

ส่วนบรรยากาศแบบนี้ผมว่ามันโปร่งโล่งอยู่

บริหารจัดการให้ดีนะครับแล้วก็ถ้าเขาขายได้ชุมชนมันเดินได้ใช่
เศรษฐกิจมันก็หมุนเวียนได้นะยังไงลองคิดกันให้รอบครอบ
แล้วจำได้แล้วที่พี่เบิร์ตเคยพูดเรื่องของคุณหมอท่านหนึ่ง
คุณหมอมนูนที่บอกว่าไอ้ลักษณะตลาดแบบนี้มันโปร่ง
มันเปิดได้แล้วทำไมที่ร้านสะดวกซื้อหรือว่าห้างต่างเนี่ยลักษณะปิดแล้วมีแอร์เย็นฉ่ำทำไม